สวัสดีค่ะข่าวกีฬากับพิชชีวรรณฑรสมกิตรุงโรจน์นะคะ
เริ่มกันที่ความเคลื่อนไหวของช้างศึกทีมชาติไทยค่ะ
ก่อนที่ช่วงเย็นวันนี้นะคะจะลงแข่งขันเจอกับอินโดนีเซีย
ในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกเกมที่สองนะคะ
ซึ่งก็มีการเปลี่ยนกันในวินาทีสุดท้ายเลยว่า
ช้างศึกทีมชาติไทยจะใส่เสื้อสีน้ำเงินลงแข่งขันค่ะ
จากการประชุมผู้จัดการทีมเมื่อวานนี้นะคะ
ก่อนเกมระหว่างอินโดนีเซียกับทีมชาติไทย
มีการสรุปสีเสื้อที่จะใช้แข่งขันของทั้งสองทีมค่ะ
โดยทีมชาติไทยจะใส่ชุดสีน้ำเงินล้วนนะคะ
อินโดนีเซียจะใส่ชุดสีแดงล้วนค่ะ

ว่าก่อนหน้านี้ทีมชาติไทยอาจจะสวมชุดสีขาวลงสนามในเกมนี้
แล้วก็มองว่าชุดสีขาวอาจจะไม่ถูกฉลกกับทีมชาติไทยในการลงเล่นเกมเยือน
จึงตัดสินใจเปลี่ยนมาใช้สีน้ำเงินแทนค่ะ
ซึ่งตามข้อมูลจากคอลัมน์ของดูดวงกับอาจารย์นพไทยรัฐก็ระบุนะคะว่า
เสื้อที่เป็นกรกินีไม่ควรสวมใส่ประจำวันอังคารที่สิบกันยายน
หรือว่าวันนี้นี่แหละก็คือสีเหลืองกับสีขาวค่ะ
เปลี่ยนใจไม่ใช้ชุดสีขาวแล้วก็กลับมาใช้ชุดสีน้ำเงินแทนนะคะ
ซึ่งโทนก็ใกล้เคียงกับสีน้ำเงินที่ส่งเสริมในเรื่องของอำนาจชื่อเสียงแล้วก็เกียรติยศด้วยค่ะ
แต่อย่างไรก็ตามสีแดงที่เป็นชุดที่อินโดนีเซียเจ้าถิ่นเลือกใช้ในแมชนี้นะคะ
ก็เป็นสีมงคลประจำวันเหมือนกัน
โดยสีแดงจะส่งเสริมในเรื่องมนตรีผู้อุปถัมภ์และก็ความช่วยเหลือค่ะ
ขณะเดียวกันนะคะสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยก็เปิดเผยถึงมาตรการรักษาความปลอดภัย
หลังจากประสานกับเจ้าบ้านเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับแฟนบอลชาวไทยที่เดินทางไปชมเกมที่อินโดนีเซียนะคะที่สนามเกราบุงกาโนหรือว่าเสนายันเดิมค่ะ
โดยแฟนๆฟุตบอลชาวไทยนะคะสามารถเข้าสนามได้ตั้งแต่เวลา สี่โมงเย็นตามเวลาท้องถิ่นนะคะที่ประตูหมายเลขสาม
ซึ่งเป็นประตูที่เปิดให้เฉพาะแฟนบอลทีมเยือน
แล้วก็ขึ้นสู่อัธจันทร์ด้วยประตูโซนสอง
แล้วก็จะอยู่ด้วยกันทั้งหมดที่โซนสี่และห้า
ส่วนในโซนที่อยู่ข้างก็คือโซนหกและเจ็ด
โซนที่อยู่ด้านบนก็คือ ห้าสิบเอ็ด และ ห้าสิบสอง
จะปิดไว้ทั้งหมดเพื่อความปลอดภัยค่ะ
และหลังจากจบเกมนะคะแฟนฟุตบอลชาวไทย
ก็จะออกจากสนามทางเดียวกันกับที่ทางเดินเข้ามาค่ะ

ก็จะมีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยเข้า
พาเข้าไปที่ห้องรับรองพิเศษเพื่อที่จัดเตรียมเอาไว้นะคะ

เพื่อจัดส่งไปยังสถานเอกอัครราชทูตณกรุงจักรต้า
ซึ่งอยู่ห่างจากสนามประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีค่ะ
และในระหว่างที่แฟนฟุตบอลชาวไทยเข้าสู่สนาม

จะมีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยดูแลอย่างเต็มที่

สามารถติดต่อขอความช่วยเหลือได้นะคะที่คุณมานากร

เป็นเจ้าหน้าที่ที่กงศุลสถานทูตเอกอัครราชทูตณกรุงจาการ์ตาค่ะ
ก็ย้ำกันอีกครั้งทีมชาติไทยเจอกับอินโดนีเซีย
วันนี้นะคะจะแข่งขันกันที่เกโรราบุงกาโนเสนายันเดิมนะคะ
เริ่มเข้าสัญญาณถ่ายทอดสดผ่านทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง เวลา หนึ่งทุ่มเป็นต้นไป
ส่วนเกมการแข่งขันจะเริ่มหนึ่งทุ่มครึ่งค่ะ